สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่นำมาเตือนภัยและเตือนใจกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุรถกระบะห้องเย็น
บรรทุกไก่สดแช่แข็งมาเต็มคันรถ
เฉียวชนกับรถกระบะอีกคันหนึ่งนะครับ
ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
ทำให้คนขับรถเสียชีวิตคาที่
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากการหลับในนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจและกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรี
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้

ตะบนดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ที่เกิดเหตุพบนายนิติพงศ์สิริเวชอายุ สามสิบสาม ปีคนขับเสียชีวิต
ติดคาซากรถกระบะห้องเย็นที่บรรทุกไก่สดแช่แข็งมาเต็มคัน
หลังพุ่งชนต้นไม้ข้างทางอย่างจังจนหน้ารถพังยับเยิน
หลังคายุบลงมาและมีไก่สดบรรจุถุงหล่นเกลื่อนพื้น
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากรถ

พบรถกระบะอิซูซูสีดำคู่กรณีจอดอยู่

ขับรถมาจากอำเภอเมืองปราจินบุรี

รถกระบะบรรทุกห้องเย็นที่ขับสวนมา

ก่อนจะพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
ทางคู่กรณีขี่สวนทางมาแล้วก็แล้วก็หักหัก

พลิกไป คู่กรณีก็

คนขับรถกระบะบรรทุกห้องเย็นน่าจะ

อีกเหตุการณ์เป็นวินาทีวีอาร์กู้ภัยหนองคาย
ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตชายวัยสิบแปดปี
นอนหายใจรวยรินอยู่บนทางลูกรัง
หลังถูกฟ้าผ่ากลางทุ่งนาบ้านยุงทอง
ตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
และชาวบ้านช่วยกันนำขึ้นมาไว้ริมถนน
โดยมีเลือดไหลออกทางปากและจมูก
กู้ภัยปั๊มหัวใจจนผู้บาดเจ็บตอบสนอง

ก่อนเกิดเหตุหนุ่มคนนี้ลงไปหาปลาในหนองน้ำสาธารณะ
ที่อยู่กลางทุ่งนากับเพื่อนรวมสี่คน
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาทั้งวัน
แต่จู่ก็มีสายฟ้าฟาดใส่ในจุดที่ผู้บาดเจ็บยืนอยู่

เพื่อนจึงรีบวิ่งไปบอกชาวบ้านเข้าช่วยเหลือ
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะจอดติดไฟแดง
บริเวณสี่แยกท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ก่อนที่รถคันนี้จะเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงหมายเลขสามศูนย์
แต่จู่ก็มีรถกระบะวิ่งมาจากเลนซ้าย
ขับปาดหน้าแล้วใช้ท้ายรถตบเข้ากันชนอย่างจัง
รถกระบะคันดังกล่าวได้รับความเสียหายไฟท้ายด้านขวาหลุด

ผู้ใช้เฟซบุ๊คเจ้าของคลิประบุว่า
ตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
ขณะที่แฟนสาวกำลังขับรถกลับบ้าน
ทำให้รถได้รับความเสียหายกันชนหลุด
โชคดีที่กล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
ล่าสุดคู่กรณีติดต่อขอไกลเกลี่ย
และแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยตำรวจได้เปรียบเทียบปรับคู่กรณี

ขณะที่ผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความ
และเรียกร้องค่าสินไหมแต่อย่างใด
ส่วนถนนสายแม่สอดตากยังคงมีอุบัติเหตุ

ล่าสุดรถตู้เสียหลักพลิกตะแคงตกข้างทาง

ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ได้รับความเสียหายอย่างระเบิดสองเส้น
อุบัติเหตุดังกล่าวทำให้นักท่องเที่ยวชาวพม่า แปด คน
ได้รับบาดเจ็บซึ่งในจำนวนนี้อาการสาหัสสองคน
ถูกเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
นายซอทีนซานอายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนขับรถตู้ระบุ
ว่าก่อนเกิดเหตุกำลังพานักท่องเที่ยวชาวพม่าจาก
ถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงเขา
และเป็นทางโค้งมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่น